ติดตามการเมืองกันต่อนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ผู้ที่มาดำรงตำแหน่ง
ประธานสภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาจากฝากฝั่งของหนึ่งในแปดพรรค
ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลแต่นั่นก็ยังไม่สามารถจะตอบได้นะครับว่า
ในแปดพักนี้โดยเฉพาะคุณพิธานั้นจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยหรือไม่
เพราะตัวแปรสำคัญก็คือสวครับแล้วก็จะมีการทำหน้าที่โหวตกันทั้งสองสภา
ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ถึงชั่วโมงนี้หากจะบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่ได้
เพราะแม้ได้ประธานและรองประธานสภาผู้แทนราชดรเรียบร้อยแล้ว
และประธานที่ชื่อวันมุธมัธนอมธาก็มาจากซีกของพักการเมืองเสียงข้างมากที่กำลังจัดตั้งรัฐบาล
แต่หัวข้อใหญ่คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้
จะเป็นด่านที่สองที่จะชี้ชะตาว่าจะได้ไปต่อถึงขั้นฟอร์มคณะรัฐมนตรีกันได้หรือไม่
หลายฝ่ายจะเชื่อว่าด้วยสามัญสำนึกของสวส่วนใหญ่
อยากเห็นประเทศเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องตามความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่
แต่ก็ยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่าสัปดาห์สุดท้ายก่อนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ไร้ความพยายามขัดขวางจากผู้ที่กำลังจะสูญเสียอำนาจ
การเดินเกมนอกสภาเข้าหามวลชนให้มากที่สุดจึงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง
แม้จะทราบผลการเลือกตั้งไปแล้ว สิ่งที่ทำตลอดที่ผ่านมาก็พยายามอธิบายว่า
เจตนารมณ์ของเรามันเป็นอย่างไรนะครับ เรามองเห็นปัญหาอย่างไรนะครับ
แล้วทำไมเราถึงคิดว่าการ ทำเดินแนวทางแบบนี้
ดี ต่อ ระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มากกว่านะครับยังเชื่อว่าเอ่อ
ท่านสวนะครับจะไม่สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
หากผลการโหวตเลือกนายกออกมาตรงกันข้ามไม่เป็นไปตามความต้องการของประชาชน
ประเด็นนี้แก่นำพักก้าวไกลก็ไม่ได้ประมาทยังคงพูดคุยกับสวเพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนเพียงพอ
จนมั่นใจได้ว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้จะได้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ที่ชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัฐ เราก็ยังคงมั่นใจว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
ตามปกติเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องรักเรา ไม่จำเป็นที่จะต้องเชียร์เราเชียร์ก้าวไกลหรือว่า
เชียร์คุณพิธาเลยนะคะ ขอแค่เคารพในเสียงของประชาชนที่ได้เลือกเรามาให้ให้มาเป็น
พรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่ง
แล้วก็จัดรวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาล

ยึดหลักการง่ายๆแค่นี้ค่ะ
เพื่อให้ประเทศไทยได้เดินหน้าต่อค่ะ

แต่อดีตจนถึงปัจจุบันและต่อไปถึงอนาคต
การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา
การทำใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นสิ่งสำคัญในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้า สิบสาม
กรกฎาคมนี้จะมีคำตอบว่า
ฉันธามติของประชาชนมีผลมากน้อยแค่ไหน
กับความรู้สึกนึกคิดของสมาชิกวุฒิสภา
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน